ผมเริ่มต้นที่นี่มาตั้งแต่วันที่เรายังไม่มีอะไรเลย

ผมยังเชื่อมั่นการทำงานของสโมสรเรานะครับ

ถ้าพูดตรงแล้วมีโครงสร้างที่แข็งแรงมากนะครับ
มี มี
กำลังสนับสนุนที่ที่พร้อมนะครับทั้งเรื่องของผู้สนับสนุนเอง
เรื่องของเจ้าของสโมสรเองนะครับผมเชื่อว่าเรามีความพร้อม
แต่ในรูปแบบของฟุตบอลที่จะต้องแตกต่างออกไปแค่นั้นเองนะครับ
คือถ้าสมมุติว่าถ้ากลับไปย้อนไปดูถ้าเราไม่ปล่อยตัวนักเตะไปญี่ปุ่น
ไปยุโรปเนี่ยผมก็เชื่อว่าเราก็น่าจะลุ้นแชมป์ได้ทุกปีอย่างไม่ยากเย็นนักนะครับ
แต่อย่างที่บอกว่าฟุตบอลจำเป็นที่ต้องยกระดับไปสู่จุดที่สูงขึ้นเรื่อยนะครับ
เป็นเหตุผลที่เราปล่อยตัวนักเตะนะครับแล้วก็ถามว่าการปล่อยตัวนักเตะ
ทุกครั้งมันเป็นโอกาสกลับมาเสมอ โอกาสก็คือโอกาสที่จะสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ
ชื่นชอบในสิ่งที่ที่ทางสโมสรคิดแล้วก็เขาก็ท้าทายกับตัวเขาเองด้วยเช่นกัน